ในช่วงที่เราเจอกับวิกฤตโควิดแบบนี้นะครับ
หลายหน่วยงานเขาก็พยายามหาไอเดียเนอะ

ช่วยกันให้ผ่านวิกฤตแบบนี้

ของเยาวชนรุ่นใหม่ของโรงเรียนนี้นะครับ
เขาส่งมอบกับอุปกรณ์ดี
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ได้ใช้กันนะครับ

อะบอกเลยว่าไม่มีทางลืม
คุณลืมแล้ว ติดตามคุณชนะอยากเล่า

เอางี้ละกันคุณผู้ชมไปที่โรงเรียน
เมธนีดลอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ไปเจอกับใครไปเจอกับดรอรไทยสันติเมธานีดล
เป็นผอของโรงเรียนเมธานีดลนี่แหละครับ

เพราะเราอยากจะให้โรงเรียนนี้
ดังไปทั่วประเทศกับไอเดียดีแบบนี้นะครับ
นี่คือหุ่นยนต์บังคับที่ชื่อว่าพี่ใบ
หม่อน เป็นสิ่ง ประดิษฐ์ส่วนหนึ่ง ใบ มอน
ของการเรียนการสอนวิชาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ของนักเรียนระดับ
ชั้นมัธยมชั้นมหนึ่งถึงมสาม อุ้ยมหนึ่งมสามเรียนแล้วอะ คนประดิษฐ์เป็นเด็ก
ตอนนั้นผมยังเล่นการ์ดแล้วก็เขียการ์ดกับเพื่อนอยู่

นอกจากนั้นยังโดดเรียนไปเล่นเกมด้วย

แล้วมีอาจารย์ผู้สอนเป็นที่ปรึกษา
หุ่นยนต์ตัวนี้เขาบอกว่ามีศักยภาพในการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและแม่นยำ
หมุนตัวได้ฟูเทิร์น โอ้โห

แล้วเขาบังคับด้วยระบบรีโมทคอนโทรล
ผ่านจอระยะไกลแถมมีความสามารถพิเศษ

อุลต้าไวโอเลสซี่
โอ้เป็นรังสีที่กำจัดเชื้อจุลชีพแบคทีเรีย
และฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้อย่างมีประสิทธิภาพ

มอบพี่ใบหม่อนก็คือเจ้าหุ่นตัวนี้
ให้กับโรงพยาบาลชุมแพร

นี่แล้วเขาเนี่ยนะครับให้ใช้เป็นผู้ช่วยแพทย์และพยาบาล
ในการส่งเวชพันธ์อาหารและยาแก่ผู้ป่วยที่ติดโควิดสิบเก้า
คือเป็นการลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างดี
กับแพทย์กับผู้ป่วยอยู่ห่างกันไว้ไง
แล้วที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่ชื่อน้องลูกบ่อนเนี่ย
เป็นตัวแรกแล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาลภูเวียงจังหวัดขอนแก่นมาแล้ว
ส่วน หุ่นยนต์พี่ใบหม่อนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่สอง
มอบให้กับโรงพยาบาลชุมแพรก็มีหุ่นพี่หุ่นน้องอะ
จำได้ตอนนั้นมีแล้วเรื่องนี้มาแล้วรอบหนึ่ง

และนอกจากนี้เดี๋ยวเขาจะเตรียมมอบส่งต่ออีก

คือทางผอเนี่ยแล้วก็เด็กทุกคนในโรงเรียนเขาบอกว่ารู้สึกดีจริง

เรื่องดีแบบนี้ก็เลยมานำเสนอกันนะครับ

คือต้องยอมรับว่าเด็กสมัยนี้เขาเก่งจริงนะคุณ